ธีกรรมของชาวใต้เขาเรียกพิธีนี้ว่าพิธีลิมนต์
เขาใช้ในการปัดเป่าเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บออกไปค่ะ
นี่คุณผู้ชมดูนะคะพิธีกรรมที่เห็นอยู่นี้เป็นพิธีกรรมโบราณของชาวใต้เขานะ
เรียกว่าพิธีลิมนต์หรือคนในพื้นที่เขาเรียกว่าโต๊ะครึมนะคะ
พิธีนี้นะคะจัดขึ้นมาเพื่อทำการรักษาแล้วก็เยียวยาคนที่เจ็บป่วยจากอาการที่เขาบอกว่า
มันไม่สามารถรักษาหายได้ด้วยวิธีทางการแพทย์
หรือบางคนเขาเรียกว่าเป็นอาการเหนือธรรมชาตินะคะ
ซึ่งคนในหมู่บ้านเนี่ยเขาจะพาผู้ป่วยไปทำการรักษากับครูหมอลิมนนะคะ
จะต้องมีคนทำพิธีที่เรียกว่าครูหมอเนี่ยนะ
ซึ่งเหล่าครูหมอก็จะทำการท่องบทเชิญตายายลิมนต์ให้มาร่วมพิธีแล้วก็ทำการรักษาคนป่วย
แล้วยอดพืชที่เราเห็นเห็นไหมคะ
เนี่ยที่เขาถือถือเขย่าในคลิปนี่คือดอกอ่อนหมากนะคะ
ที่ผ่านการท่องมนต์แล้วก็ปลุกเสกมาแล้ว
ซึ่งครูหมอเขาจะใช้ดอกอ่อนหมากกวาดไล่ตามตัวของผู้ป่วย
เหมือนเป็นการขับไล่สิ่งไม่ดีให้ออกจากร่างเหมือนปัดไปปัดไปไล่ออกไป
แล้วก็จะช่วยให้ผู้ป่วยหมดเคราะห์หมดโศกด้วยนะคะ
ก็เป็นพิธีกรรมความเชื่อโบราณนะในแต่ละพื้นที่นะเอามาให้ดูกันละกัน
ยังไงก็ขอบคุณคลิปนี้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวมีพิธีกรรมโบราณของชาวอีสานให้ดูอยู่
เดี๋ยวรอกันแป๊บหนึ่งช่วงนี้อยากให้คุณผู้ชม